ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะนะครับคุณชิสาและน้องจูด้ง
ครับผมแหมหายไปนานเลยเจอกันสักที
หน้าตาสดใสจริงเลยล่ะครับ
นึกว่าจะหายไปกับปีใหม่ซะแล้วเอากลับมาก่อน

และยังมีอีกหลายจังหวัดที่คุณเตรียมจะไปใช่ไหม
นี่ต้องติดตามเพราะว่าสนุกทั้งนั้นเลยนะครับ
แน่นอนค่ะอยากรู้อยากคุยอะไรกับเรานะคะ
แล้วก็สามารถแชทมาคุยกันสดหน้าจอได้
รวมไปถึงดูผ่านไลฟ์ในติ๊กต๊อก
เดี๋ยวนี้มีหลายช่องทางที่สามารถเปิดเข้าไปรับชมกันได้
เหลืออยู่ทางเดียวก็คงจะเป็นทางตู้เย็นแล้วฮะ
ยังไม่สามารถไปเปิดดูทางช่องแช่แข็งได้นะ
มีบ้านคุณคนเดียวแล้วล่ะค่ะที่น่าจะดูได้นะคะ

หลายคนก็ยังคงเป็นกังวลเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยว
แต่ผมบอกเลยนี่ก็คือถือว่าเป็นโอกาสนะ
ที่จะพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรา

แต่เรื่องของมาตรการก็ต้องมาดูกันหน่อยว่า
เขามีมาตรการอย่างไรกันบ้างนะครับ
คือทางสาธารณสุขเนี่ยเขามีการลดเรื่องของมาตรการในการรับนักท่องเที่ยว

บางอย่างเขาก็บอกว่าไม่ต้องทำแล้วนะ
อย่างเรื่องของวัคซีนที่บอกว่าต้องสองเข็มขึ้นไปสองเข็มสองโดส

รวมไปถึงผลตรวจเรื่องของโควิดด้วย
แล้วเมื่อมีมาตรการแบบนี้ออกมา

สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.
เขาก็ออกมาแก้ไขเรื่องของมาตรการในการรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
เขาบอกว่าให้สอดคล้องกับมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้ยกเลิกข้อกำหนดที่ต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนสองเข็มก่อนเข้าไทยนะครับ
โดยจะบอกแบบนี้ว่าผู้โดยสารที่มาจากประเทศที่เขากำหนด

เพราะว่าประเทศไหนก็คงจะมีการกำหนดที่แตกต่างกันออกไป

เขาบอกว่าต้องมีวงเงินเรื่องของประกันสุขภาพไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นดอลลาร์
แล้วก็ควบคุมการรักษาโควิดตลอดการเดินทางในประเทศไทย
อันนี้เป็นเรื่องของคำแนะนำนะ
เมื่อมาที่ประเทศไทยถ้าคุณไม่ได้มีประกันตรงนี้
ทางเราเองก็แนะนำว่าควรจะซื้อประกันสุขภาพเอาไว้

ก็ในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณเป็นโควิดในประเทศไทย

และเข้าถึงการรักษาที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ
รวมไปถึงว่าหากว่าต้องเดินทางกลับประเทศเมื่อถึงเวลาแล้ว

แต่ต้องบอกว่าไทยเราเองก็ผ่อนปลนผ่อนคลายมาตรการเรื่องของตรงนี้ด้วย
เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในมาตรฐานเดียวกันกับทุกประเทศ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้เริ่มเปิดประเทศหลายที่
อย่างจีนเขาก็ให้คนไปเที่ยวได้แล้วนะคะ
เขาก็เลยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรหลายอย่าง
อย่างอินโดนีเซียเพื่อนบ้านเราก็มีการปรับ

แต่เพียงแค่ของเราก็มีการปรับลดเรื่องของมาตรการ
ในการที่จะให้นักท่องเที่ยวจากต่างชาติมายังประเทศไทยนั่นเอง
เรื่องนี้มันก็มีดราม่าเรื่องนักท่องเที่ยวจีนเหมือนกัน
แต่ก็เอาล่ะเราก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง

มาเมืองไทยเนี่ยก็สร้างคุณประโยชน์ให้เราก็เยอะนะ

ค่ะคุณผู้ชมยังไงเราก็ดูแลตัวเองกันต่อไปด้วย
ส่วนประชาชนคนไทยที่ต้องการถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวทางภาครัฐเขาจะเคาะคุณสมบัติแล้วว่า
งวดใหม่รอบใหม่นี้ใครมีสิทธิ์ได้บ้างคะ

ข่าวดีเหมือนกันเนาะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพัน
จะเริ่มใช้ภายในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้แล้วนะคะ
ตอนนี้ทางหน่วยงานและภาครัฐกำลังเตรียมการเพื่อ
ประกาศรายชื่อคุณสมบัติจากผู้ที่เข้ามาลงทะเบียน
แล้วก็จะทยอยประกาศรายชื่อในเดือนมกราคมนี้ให้แล้วเสร็จ
แปลว่าประมาณอีกสักสองสัปดาห์เราจะรู้แล้วว่าเรามีสิทธิ์ไหม
ถ้าหากว่ารายชื่อประกาศมาแล้วมันไม่มีชื่อเรา

อุทธรณ์ได้ค่ะ ยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ อ๋อ
ทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะเร่งพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันนี่แหละ
สำหรับผู้รับสิทธิ์รายใหม่นะคะ
อุทธรณ์ผ่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ย้อนหลัง
สิทธิ์ของส่วนสวัสดิการเพิ่มเติมนั่นเอง

ถ้าตกอะไรไปก็คือคุณได้รับเต็มที่แน่นอนนะคะ
ส่วนกรณีผู้ที่ได้รับสิทธิ์รายเดิมก็ยังคงสิทธิ์ต่างต่อไปนั่นเอง
อันนี้ก็สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ
จะได้รับรู้เรื่องของสิทธิ์จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ของเราในปีนี้นะครับ

เพราะว่ามีคนอ้างว่าเปิดเพจแล้วก็หลอกมากู้เงินบอกว่ามาสิเป็นตัวแทนจากธนาคารออมสิน
เดี๋ยวจะให้กู้เงินเรื่องนี้จริงหรือไม่ไปดูครับ
นี่ฮะ นี่เลยโห สีชมพูนี่ ตีตาประทับเลย

ใช่ครับ ธนาคารออมสินโดนบ่อยจริงนะคุณจูด้ง
บ่อยมากพวกเราอ่านข่าวนี้กันบ่อยมากจริงฮะ
คือกรณีนี้เนี่ยเพจดังหนึ่งเขาได้โพสต์ลง
แล้วก็บอกว่าชักชวนให้ลูกเพจเนี่ยที่มีอาชีพอะไรบ้าง
มีอาชีพอิสระมีรายได้ประจำมาหน่อยมากู้เงินออนไลน์
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของธนาคารออมสินโอ้โห
แต่ล่าสุดครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแล้วเขาได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ร่วมมือกับธนาคารออมสินและกระทรวงการคลังเป็นที่เรียบร้อย
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเท็จนะฮะ ใช่ฮะอย่าหลงเชื่อนะครับ ข่าวปลอมนะ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเช็คข้อมูลที่ถูกต้อง
ก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังนะคุณจูด้งคุณชิสา ใช่แล้ว
เพราะว่าแอดมินเพจต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งของทางไทยรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีหรือว่าแฟนเพจเฟซบุ๊คต่างที่เกี่ยวกับไทยรัฐ
สำนักข่าวของเราเนี่ย ได้รับเรื่องร้องเรียนทุกวันเกี่ยวกับเรื่องของการโดนแอบอ้างแบบเนี้ย ใช่ครับ
เราเลยต้องมาเล่าข่าวแบบนี้ต้องระวังไอ้ลิงก์ที่เป็นสีน้ำเงินน่ะ
อย่าอินเกินไปสิคุณชนะคุณมีปัญหาอะไรกับลิงก์ลิงก์ที่ว่านี้คะ

เรียบร้อยเลย ปิดเครื่องแทบไม่ทัน
นี่แหละปัญหาของการจิ้มลิงก์โดยที่ไม่ดูให้ดีว่าน่าเชื่อถือไหมดูแล้วก็ระมัดระ
เป็นอุทาหรณ์กันด้วยค่ะ อะเรื่องของดราม่าเกี่ยวกับการเปลี่ยนป้าย จากสถานีกลางบางซื่อไง ที่เขาจะเปลี่ยนป้ายเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเรื่องนี้ที่บอกว่าใช้งบประมาณเยอะๆนั่นน่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้โครงการนี้ต้องระงับเอาไว้ก่อนแล้ว เออค่ะ
นะครับ แต่ก่อนที่จะฟังข่าวนี้ให้ได้ครบหมดเนี่ยที่บอกว่าระงับเอาไว้เนี่ยคือระงับชั่วคราวไว้นะเพราะเขาต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับตอนนี้ครับทางกระทรวงคม
คมครับมีการสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการนี้อย่างไรกันบ้างไปติดตามกันหน่อยเพราะว่าทางการรถไฟ

หรือรฟทเขาได้ส่งรายละเอียดชี้แจงนะ
ทางรฟทเนี่ยเขาต้องชี้แจงด้วยว่าโครงการนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรใช่ไหม

เขาก็ชี้แจงไปทั้งหมดเก้าประเด็นครับที่ทางคณะกรรมการเขาตั้งไว้อย่างเช่น
รายละเอียดราคากลางและการขออนุมัติจัดซื้อจัดจ้างเป็นต้น

ไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะแต่มันเป็นเรื่องของดีเทลในการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนี้

แล้วจะมีการพิจารณาในสองประเด็นว่ารฟทดำเนินการตามกฎหมายระเบียบพรบจัดซื้อจัดจ้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของกรมบัญชีกลางหรือไม่
พร้อมกับตรวจสอบราคาที่มีการจัดจ้างและพิจารณาถึงเหตุผลที่รฟททำการจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง
เนี่ยไอ้ตรงนี้นี่แหละที่หลายคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องทำการจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้
รวมไปถึงความเหมาะสมของราคากี่ล้านก็คงจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ

มันแพงเกินเหตุหรือไม่ อันนี้ผมพูดแบบภาษาชาวบ้านนะ ถ้าให้อ่านเป็นภาษาข่าว บางคนก็ คือ อ่า
ภาษาที่แบบว่าเขาลงเป็นข่าวประชาสัมพันธ์มามันจะยาวกว่านี้ เรื่องของเรื่องเขาก็ตั้งคำถามว่า ค่ะ
จะประหยัดงบที่จัดจ้างเปลี่ยนป้ายเนี่ยถูกกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวทางรฟทเขาจะชี้แจงมาอีกทีว่า อ่าเป็น
ทำไมต้องแพงประมาณนี้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะมีการหารือกันอีกครั้งในวันที่สิบเอ็ดมกราคมก็คือวันนี้
ก็จะมีกำหนดการสอบสวนเพื่อส่งรายละเอียดคุณผู้ชมเขาต้องใช้เวลาแต่ผมบอกก่อนว่าคราวนี้การใช้เวลาค่อนข้างจะเร็ว
เขาบอกว่าน่าจะทราบผลภายในสิบห้าวันเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้อาจจะสิบเก้ามกราคมนี้หรือเปล่า
เร็วกว่าที่บอกไว้ แต่หลายๆครั้งมันอาจจะช้ากว่าที่กำหนดก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้เรื่องราวที่ว่าเป็นข้อเท็จจริงออกมา
ให้มันโปร่งใสและประชาชนเขารับได้ ให้มันกระจ่างให้มันเคลียร์ใจกัน ครับขณะที่นายนิรุตมณีพันธ์นะครับ
ขอให้ระงับงานก็คืองานที่ว่ารื้อย้ายจัดหาและติดตั้งงานก่อสร้างปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยตรงนี้ต้องหยุดเอาไว้ก่อนรวมไปถึงเรื่องของตาสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
เพื่ออะไรอย่างที่บอกรอผลการสอบสวนข้อเท็จจริงที่ทางกระทรวงคมนาคมเขาตั้งขึ้นมาก่อน
เมื่อทำการสอบสวนครบแล้วจะสร้างต่อจะอะไรกันต่อค่อยว่ากันไปครับ
ใช่ค่ะก็อาจจะเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลแต่ก็ฟังข้อมูลทุกส่วนทุกฝ่ายแล้วกัน
ส่วนเราเป็นประชาชนก็เตรียมดำเนินการหรือว่าเตรียมใช้บริการให้ถูกต้องไปแล้วกันนะคะ
ทำงานกันคนละส่วนแล้วกันเนอะส่วนเรื่องราวของคนที่ชื่นชอบปัดแอปหาคู่
ปัดซ้ายไม่เอาปัดขวาโอเค อ๋อคุณเคยเล่นเหรอ?
เคยเล่น เอาจริงอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็เข้าไปดูก็ได้เข้าใจถูกไหม
คนเรามันก็มีเรื่องต้องให้เรียนรู้หลายอย่าง ปัดซ้ายปัดขวา
อ่าแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีแอปพลิเคชันแบบนี้เยอะขึ้นนะคะมีสาวคนนึงค่ะ
เธอบอกว่าไปไปเจอหนุ่มคนนี้แล้วก็ถูกอกถูกใจเป็นพิเศษแต่สุดท้ายหนุ่มคนนี้แอบขโมยของเธอไปมูลค่ามากมาย
สุดท้ายเจ็บใจจริงจริงค่ะ ก็มีเยอะค่ะแต่ว่าก็จะจะเลือกคัดคนเข้าบ้านอยู่
แต่ว่าคนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมค่ะหนูถึงแบบว่าสกิลมันพา
โอ้โห

โอ้ นี่อาจจะเศร้าแต่ก็ขำนิด
ก็ยังพอจะขำได้แต่เรื่องของเรื่องเราคงต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย
ถูกต้องเล่าฝ่ายหญิงก่อนแล้วกันเธอชื่อว่าสาวนางสาวเอนะคะเป็นไม้สาวมีลูกนะ
แต่ว่าเลิกรากับสามีแล้วปัจจุบันสถานะโสดครับ
อายุสามสิบสองปีเธออยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ว่าเรด้าพังเรด้าพัง
หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอเนี่ยดูออกว่าคนไหนมาดีหนุ่มคนนี้โอเค
แต่ว่าคราวนี้มาเจอนุ่มที่เหมือนกับว่าเป็นมิจฉาชีพ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเรด้าพังไปแล้วนะคะอาจจะตรวจสอบคนไม่แน่ใจไปแล้ว
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เธอก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสภบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีกับนายเลข ชื่อนายเลข ชื่อนายเลข
เป็นนุ่มรุ่นน้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี่แหละค่ะ
นายเลขเนี่ยก่อเหตุขโมยแหวนทองโทรศัพท์แล้วก็ยังฆ่าหมาตัวปวดของเธอด้วย

โอ้โหเจ็บใจสิคะมาฆ่าสิ่งที่เขารักอะ
สำหรับนายเลขนี่นะคะชื่อจริงคือนายสารวุฒิสมพรอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เป็นนุ่มที่เธอรู้จักผ่านทางแอปหาคู่
แล้วหนุ่มคนนี้เขาก็มีอาชีพขายบริการทางเพศด้วย
ผู้หญิงคนนี้เธอก็ถูกอกถูกใจก็ซื้อบริการมาเป็นระยะนะคะ
โดยผ่านมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็จะมักเรียกใช้บริการหนุ่มมาตลอด
เพราะว่าเธอก็เป็นแม่ม่ายชีวิตอิสระนี่ไม่อยากจะผูกมัดกับใคร
เธอก็อยากจะให้หนุ่มมาช่วยดูแลเธอ
รวมทั้งเธอเองก็อยากช่วยเหลือหนุ่มที่มีปัญหาชีวิต
หรือว่าอยากจะหาอาชีพหารายได้

ของวิถีความสนใจรสนิยมส่วนบุคคล
เธอก็มาเจอนายเลข
รู้สึกว่าหลงเสน่ห์คนนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ
ก็ปลนเปลือให้จนหมดเนี่ยนะคะ
โอนเงินให้หรือว่าดูแลเป็นพิเศษ

แต่ว่าสนองด้วยการขโมยทรัพย์สินเธอหลายต่อหลายครั้ง
เจ็บปวดที่สุดและยังขโมยมือถือเธอที่ใช้อีกนะคะ

บอกโกรธมากโกรธสุดไปเลยทำไมทำกับเธอแบบนี้

กลัวว่านายเลขเนี่ยนะถ้าเพี้ยนถ้าหลอนยาจะมาทำร้ายเธอหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญในเลขนี่นะส่งคลิปถือมีดส่งมาให้เธอ

เหมือนกับว่าส่งคลิปถือมีดมาเป็นการข่มครู
แล้วในเลขทำแบบนี้ประจำ
อ่าเรื่องราวเป็นยังไงฟังนางสาวเอเพิ่มเติมเลยค่ะ
โทษนะตอนนี้เป็นเป็นโสดอยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นโสดค่ะ แต่ว่าเราก็มีเด็กมีอะไรอย่างนี้บ้าง

แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เราไปเที่ยว

คุยกันมามาบ้างสองสามครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

รู้ลึกกับเราหน่อยเหมือนว่า

มาบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ โอ้โห

นี้จะรู้ลึกรู้จักกันมากหน่อย

แต่พอทำแบบนี้เธอเจ็บปวดใจเหลือเกิน

ขโมยข้าวของขโมยหัวใจ

แล้วก็ยังฆ่าหมาที่เธอรักอีก

บอกจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะไม่อยากจะให้ผู้หญิงคนอื่น

ตอนนี้ตำรวจสภบ้านดุงจับในเลขมาดำเนินคดี

แล้วก็จะติดตามโทรศัพท์มือถือของนางสาวเอมาคืนให้

ว่าในเลขจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนางสาวเออีกนะคะ
แต่ว่านางสาวเอก็ยังตั้งคำถามนะ
ทำไมตำรวจถึงดำเนินคดีแค่ข้อหายาเสพติดอะ
ทั้งที่นางสาวเอถูกนายเลขขู่ฆ่าด้วย

ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะ
แล้วเดี๋ยวเอาผิดตามขั้นตอนต่อไปนะคะ

เวลาจะดำเนินคดีใครเขาก็ต้องดูไปพร้อมกับพยานและหลักฐาน ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องของแอปหาคู่เราก็ไม่ได้โจมตีว่าดีหรือไม่ดี
เพราะว่าคนดีก็มีคนไม่ดีก็ปนอยู่ในนั้น
เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องตั้งสติแล้วก็ลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ

คุณผู้ชมครับไปช่วยยายหน่อยเร็ว

เดี๋ยวนะช่วยยายจับจราเข้
ใช่คือเป็นจราเข้ที่คุณยายเขาเลี้ยงไว้ครับ

พอให้เจ้าหน้าที่มาจับเอ้าเกิดเหตุการณ์

ระวังนะ เอาเอาเอาไม้ก่อนระวังเอาไม้ก่อนกดคอได้ไหม ระวังนะ เร็วเร็วเร็ว อืม ไม่เป็นไร เห็นไหมนะจูด้ง งับขาเขาให้แล้ว โดน
เต็มเลยครับ เดี๋ยวนะย้อนความนิดเดียว

มีที่มาที่ไปครับแต่เนี่ยเห็นบ่อไหมบ่อเนี่ยฮะเป็นบ่อที่เลี้ยงจราเข้ตัว
น้ำมันหมุนเลยอ๋อจริงนะครับน่ากลัวดีนะฮะว่าแผลไม่ฉีกนะฮะอ้าวที่ต้องมาจับแบบนี้เนี่ยเพราะว่ายายจิตพลเอี่ยมอายุเจ็ดสิบห้าปีเขาแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับนะฮะในซอยเพิร์ชราชรรรย์สิบเจ็ดแขวงศรีกรรมเขตดอนเมืองกรุงเทพฯบอกว่าไปเลี้ยงให้หน่อยฮะ
กี่ปี โอ้ตัวมันใหญ่อะดิ สิบปี ตัวมันใหญ่ขึ้นครับและทีนี้เนี่ยญาติเขาเนี่ยย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะฮะทีแรกเนี่ยก็ ว่าจะเอาไปด้วย เออ

โอ้โหพอมันตัวมันใหญ่มันขนย้ายลำบากนะครับ

นี่ฮะก็เลยเป็นภาระของคุณยายจิต
ที่จะต้องมาดูแลแล้วก็มาซื้อไก่ให้กินเนี่ย
โอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะนะเลี้ยงจระเข้นะฮะ โอ้โฮ
ซึ่งคือตอนนี้แกก็บอกว่าแกแก่แล้ว

ใช่ยายแกก็เลยให้คนเนี่ยมาช่วยจับไปหน่อยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไรมากนะครับ

แต่ว่าที่แผลที่แผลของเจ้าหน้าที่อยากให้ไปดู

ว่าเอ๊ะขาเขาเป็นอะไรหรือเปล่า

ได้แผลเดี๋ยวถกถกกางเกงขึ้นมาดู

นี่ฮะเป็นไงแผลฉีกแบบนี้

คือสัญชาติยานจราเข้นะทั้งสองท่านนะ

มันจะหมุน มันจะสะบัดอืม

ฉีกร่างของเหยื่อ

แล้วนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแผลเขาถึงเป็นทางยาว

จราเข้ไงมันเลยบิดได้อย่างรวดเร็ว

ถ้าอยากจับให้เซฟที่สุดไม่ต้องลงไปจากบ่อก็ได้

เขาจะใช้บ่วงมัดคอก่อนรอบหนึ่งเสร็จ
มาใกล้ๆแล้วก็เอาบ่วงอีกอันหนึ่งอะ

แต่ยากนะ เพราะว่ามันจะบิดบิดเชือกไปเรื่อยๆฮะ ใช่ไหม

นี่คุณเล่าได้เชี่ยวชาญเหมือนกัน

ลงไปเลยไปเล่นในบ่อ

แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เอาไปส่งที่ศูนย์วิจัย
แล้วก็พัฒนาประมงน้ำจืดที่จังหวัดนครสวรรค์

อยู่ที่ปลายจมูกกับดวงตา
ก็ให้ตีจมูกมัน คุณจะทำไหมล่ะ เจอจระเข้ สมมุตินะ นี่นะตีจมูกเลย บ้าเหรอ เออก็ให้รู้เอาไว้ว่าสัตว์ทุกชนิดมันมีจุดอ่อน
ที่อยากจะฟอกสีผมหน่อยละกันเพราะว่ามันก็เป็นแฟชั่นเนาะ
สาวคนนี้สิคะเธอฟอกผมจนกระทั่งว่าผมเนี่ยขาดเป็นพวงจนจะต้องตัดผมสั้นเลยค่ะ

ดูดิอันนี้ไม่ใช่ร้านที่ทำให้นะ
ร้านที่ทำให้คือฝั่งตรงข้ามตรงนู้น นู่นร้านสีเขียวตรงนู้น ที่ทำให้
แล้วกูตกกับใจผมตัวเองกูเลยวิ่งมาเข้าร้านพี่เขา
ตอนที่มันเป็นยาวอยู่บนหัวหนูก็ไม่ร้องอะพี่
แต่พอส่างแล้วมันสั้นแล้วหนูจะร้องไห้แล้วเนี่ย เสียใจอะ โอ้โห

ดูค่ะยิ่งสางผมยิ่งหลุดออกมาหลุดออกมา
ดูให้เป็นอุทาหรณ์นะแต่ต้องดูให้ครบเรื่องนี้ก่อนนะ

คุณไม้เนี่ยนะคะผู้หญิงคนที่เขาฟอกสีผมเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเธอไปฟอกสีผมที่ร้านแห่งหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เธอเตรียมน้ำยาฟอกไปเอง
ร้านที่ทำให้คือร้านสีเขียวฝั่งนู้นนะ

เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านประจำเธอเธอก็เลยให้ทางร้านช่วยแก้ไขให้
พอไปถึงร้านร้านสีเขียวอะ
บอกว่าทำให้หน่อยเอาน้ำยาเตรียมไปเอง
เดี๋ยวจ่ายค่าแรงให้ช่างหกร้อยบาท

คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะเวลาเขาเตรียมน้ำยาไปเอง

พอไปถึงช่างร้านสีเขียว
ซึ่งตัวเธอเองก็คิดว่ามันเยอะนะ

มันเยอะเลยเหรอผมผมชั้นยาวก็จริงแต่มันต้องใช้ถึงแปดกล่องเลยเหรอ?
แต่มันก็แล้วแต่นะ ใช่ไหมถูกค่ะบางทีผสมเยอะแต่อาจจะใช้ไม่หมดก็ได้
ก็แล้วแต่ช่างแต่จังหวะที่ช่างผสมเรียบร้อยแล้วเริ่มละเลงน้ำยาลงไปที่ผมของเธอ
ก็บอกว่ามันก็ปกติแหละแต่ที่มันแปลกคือว่าทิ้งไว้นานถึงสองชั่วโมงอะ
ปกตินะเขาฟอกสีผมไว้ไม่เกินสี่สิบห้านาทีอันนี้สาวที่ทำผมบ่อยน่าจะรู้ดี
คือทิ้งไว้นานแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ผมจะเป็นวุ้น คือ
แต่ถ้ายิ่งมากกว่านั้นคือมันจะขาดเลยค่ะ

อย่างที่เธอสามารถสากออกมาแล้วหลุดหลุดเลย
เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่ผมหลุดออกมาแล้วเรารวบรวมมาใส่ถุง

เธอเห็นแบบนี้เธอตกใจมากนะคะ
คือมันขาดใช่ไหมแล้วมันร่วงอย่างนี้เลยอะเนี่ยค่ะ
เนี่ยผมจริงนะคะที่ผ่านการฟอกแล้วมันหลุดขาดแบบนี้

เธอก็ตั้งสติค่ะเดินกลับมาร้านเสริมสวย
ก็คือร้านที่เธอน่ะถ่ายคลิปนี่แหละ
บอกว่าจะให้ช่วยแก้ไขให้หน่อย
ทางร้านใหม่ก็เลยบอกว่า

เออแต่ว่าได้เปลี่ยนทรงไปเลยอะ

งั้นจะต้องกลับไปที่ร้านสีเขียวนั้น

บอกพี่พี่ทำให้มันเป็นแบบนี้

ไม่คิดค่าแรงหกร้อยบาทแล้วกัน

ทางร้านสีเขียวที่เป็นคนทำให้เขาตอบมาแบบนี้

บอกได้ฟังแบบนี้อึ้งเลยค่ะ
หน้าชาทำอะไรไม่ถูกนอกจากหายใจลึก

พุทธโธพุทธโธยุบหนอพองหนอแล้วเดินออกมา

ผมว่านะเพราะว่าคือเวลาเราไปทำสีผมอะ
บางทีด้วยความที่ส่วนตัวผมเองนะ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องทิ้งไว้นานแค่ไหน

เขาต้องรู้สิไม่งั้นเราก็ทำเองแล้วไหม

เราทำไม่เป็นเราก็ต้องให้ช่างช่างคือคนเชี่ยวชาญถูกไหมคะ

เรื่องของเวลาบางทีอาจจะแค่ถามช่างเดียวไม่พอ

เออคุณพูดถูกบางทีเราก็ต้องเตือนมันเกินสี่สิบห้านาทีนะ
บางทีไม่ใช่นั่งเพลินเฉยใช่ไหม

นี่ไงนะคะก็เรียกว่าต้องคุยกัน
ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแล้วสุดท้ายจะชดเชยเยียวยากันยังไง
หรือว่าจะหาจุดลงตัวได้ตรงไหนบ้าง

จริงดิฉันขอให้กำลังใจคุณผู้หญิงคนนี้ผมสั้นก็เท่นะคะ

เขาเนี่ยทำอาชีพก็คือเก็บของเก่าขาย
แต่มีหัวใจที่อยากจะมอบสิ่งดีให้
ด้วยการเก็บเอารถจักรยานคันเก่า
ที่มันพังแล้วเอามาซ่อมแล้วเอาไปให้เด็กครับ

แต่ดูลักษณะท่าทางแล้วแกไม่ธรรมดาเพราะนี่ปากแดงด้วย
เลยมีฉายาว่าเบิร์ตปากแดง คนแถวนั้นเขารู้จักกันดี
ที่อำเภอพรมพิรามเขาเขาเป็นคนอำเภอพรมพิรามนะที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วมีอาชีพรับซื้อของเก่าทำอย่างนี้มานานตั้งยี่สิบปีแล้ว
ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่แกแตกต่างจากคนอื่น
ก็คือการเก็บเอาจักรยานเก่าที่เป็นพวกจักรยานมือสอง
หรือว่าคนอื่นเขาทิ้งแล้วแกไปหาซื้อของเก่าใช่ไหมล่ะ
จักรยานเก่าบ้านนั้นบ้านนี้ใครไม่ใช้ก็เอามาให้แกนี่แหละ
พี่เบิร์ตเบิร์ตปากแดงทำการซ่อมแซมแล้วเอาไปแจกเด็กๆ นี่
แล้วเหมือนกับว่าให้จักรยานคันใหม่ให้กับเด็กที่เขายากไร้อะครับ
โอ้โหพี่พี่เบิร์ตปากแดงพี่ใจหล่อมาก สุดยอดจริง ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้นะเขามีจักรยานที่รอการซ่อมแซมกว่าห้าสิบคัน
แล้วถามหน่อยพี่เอาเวลาที่ไหนไปทำ
เขาบอกว่าเวลาหลังจากที่ไปเก็บของเก่าแล้วก็ขายเสร็จแล้วก็คือช่วงเย็นค่ำ
เรียกได้ว่าพอทำงานเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้อยู่เฉย
เนี่ยมาเอาพวกชิ้นส่วนอะไหล่ต่างมาประกอบมาทำการซ่อมรถจักรยานเก่าเหล่านี้
จนสามารถนำกลับมาใช้ได้อะ
เรื่องอย่างนี้มาเล่าให้กันฟังเพราะอะไรเผื่อคุณผู้ชมดูข่าวนี้อยู่
อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ ส่งรอยยิ้มส่งสิ่งดีๆให้กับเด็กๆเหล่านี้ นี่
ที่ได้จักรยานเก่าที่ซ่อมแล้วเอาไปปั่นเล่นที่บ้าน

จะเป็นเรื่องของกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน

ได้เลยเนี่ยค่ะหมายเลขขึ้นให้แล้ว
เนี่ยเวลาเขาเอาไปให้เด็กเขาก็ถ่ายรูปเซลฟี่อย่างนี้

กดไลค์กดไลค์ขอบคุณมาก
ไม่ว่าจะน็อตหลุดโซ่หย่อนโซ่ขาด

คุณผู้ชมจดเอาไว้นะหรือถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้
แล้วก็ลองโทรไปคุยกับพี่เบิร์ดปากแดงบอกนี่มาบ้านนี้เลย
จักรยานก็มีหรือจะซื้อจักรยานคันใหม่
แล้วส่งผ่านไปให้พี่เบิร์ตปากแดงเอาไปแจกเด็กในชุมชนก็ได้เหมือนกัน
ใกล้วันเด็กแล้วด้วยนะร่วมด้วยช่วยกัน
หรือบางคนงบประมาณไม่มีมากมายก็สมทบทุนเท่าที่มีก็ได้
ใช่ครับเนี่ยเรียกว่าให้ความสุขจริงเลยนะครับ
พาไปดูร็อกหน่อยแต่ไม่ใช่ร็อกเกอร์นะครับ

ไปดูพาไปดูล็อกเกอร์ครับ
บอกเลยว่าแตกต่างจริงเลยล่ะครับ

แต่นี่คือล็อกเกอร์ของจริง
ใช่ครับและแต่ละอันคุณดูนี่
แต่ละรูปเนี่ยพี่คนนี้รูปรูปมา

เป็นรูปเหมือนกับพระเนาะแล้วก็มี

ซึ่งปกติล็อกเกอร์เราก็ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร

แต่ว่าเขาสร้างมิติแบบนี้นะฮะคือติดจะได้รู้ว่าอันนี้ล็อกเกอร์ของใคร
ของฉันของเธอนี่ เรียกได้ว่า น่ารักจริงๆเลยนะครับ ถูก ถูก
ล็อกเกอร์แต่ละอันเนี่ย ถ้าเป็นของเราเองล่ะ
สมมุติถ้าเป็นของผมถ้าเป็นล็อกเกอร์ผมแล้วก็
จะสังเกตยังไง มีพวกใบแจ้งหนี้
แปะตามหน้าล็อกเกอร์ให้มาจ่ายจ่ายได้แล้ว โอ้โห
นี่เป็นคนที่มีคุณค่านะคะมีคุณค่า
ค่ะค่าอะไรคะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถค่าบ้าน
ค่าใช้จ่ายเยอะพูดไปเรื่อย
กลับไปเคลียร์ซะ ครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะคุณแม่บอกคุณลูกว่า
มีช่างแอร์ไปติดแอร์ให้ใหม่ช่วยถ่ายรูปให้แม่ที
ถ่ายมาโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบแล้วแม่เกือบไปมีเรื่องกับช่างแอร์แล้วล่ะครับ

เกือบแล้วก็ลูกถ่ายมาตอนแรกนี่คือรูปที่ลูกชายแกถ่ายไปให้นะ
เดี๋ยวจะให้ดูรูปนั้นอีกทีแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ว่าทำไมแม่ถึงโมโหอะหยุดตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะ
แล้วคุณดูสิถ้าคุณบอกว่าช่างแอร์ไปติดแอร์ให้ใหม่
แล้วลักษณะของแอร์ออกมาเป็นแบบนี้คุณจะโกรธช่างไหม?
โหดิฉันจะเลิกจ้างเลยล่ะค่ะ

ติดยังไงให้แอร์มันเอียง

แต่เมื่อไปดูสถานที่จริงแล้ว
กลับปรากฏว่าอ้าวคุณผู้ชมฮะ

แล้วส่งมาให้แม่ ด้วยความที่ว่าคุณ

ลาดเอียง เออลูกก็คงจะหวังดีกะเลียงเฟรมใหม่

พอทำฝ้าเพดานให้เป็นแนวตรงปุ๊บ

ไหมโอ้สุดท้ายเกือบ

แต่สุดท้าย กลับไปมีปัญหากับลูกแทน
ไม่รู้ตอนนี้เคลียร์กันรู้เรื่องยังนะ

แล้วก็มาให้ดูเออมันก็เป็นเรื่อง

เออลูกเขามีจินตนาการแหละ

นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกข้อความเลยนะคะ

เป็นเรื่องราวของการทำเกี้ยว
เป็นการทำเกี้ยวที่เป็นอาหารที่เป็นแป้งห่อไส้ก็ว่ากันไป

ใช่แต่ว่าคุณเคยเห็นเกี้ยวแบบนี้ไหม
ที่วางไว้บนจานบนโต๊ะบนพื้น

เกี้ยวไม่เป็นไรแต่แอปเปิ้ลบุบค่ะ

นี่มันคือเกี้ยวอะไรทำเอาแอปเปิ้ลเนี่ยแตกยุบยุ่ยเลยนะคะ
ดูกันอีกที หลายไส้นะเกี๊ยวเนี่ยอ่าทุบไปอย่างเงี้ยแล้วเป็นไง

เกี้ยวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไส้หมู ไส้หมูไส้กุ้งไส้ปู
อันนี้น่าจะไส้เหล็ก
พอทุบมาแล้วแอปเปิ้ลแตกเลยอะ

หรือมันยังต้มไม่ได้ที่ มันก็ไม่น่าจะแข็งขนาดนี้ไหมพวกคุณ
ไปดูหน่อยซิว่าตกลงแล้วมันคือเกี้ยวอะไร
แล้วแฟนได้ทานหรือไม่
เพราะถ้าแฟนทานไอ้เกี้ยวตัวนี้นะดิฉันว่ามีเรื่องแน่
ฟันเนี่ย ฟันจะต้องร่วงแน่เลย ใช่เพราะว่าแข็งมาก
นะฮะ เคี้ยวไปก็ไปจัดฟันใหม่ได้เลย
มันไม่งอกใหม่แล้วนะรุ่นนี้ คิดถึงฟันปลอมตัวเอง
คุณอย่าไปหากินเกี้ยวแข็งอย่างนี้

คุณผู้ชมครับมาเช็คสุขภาพนิดนึง
ส่วนจะเป็นอะไรติดตามพร้อมกันครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนที่นั่งเรียน
หรือว่านั่งทำงานเกินหกชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะฮะ
ต้องเสี่ยงแน่นอนนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อร่างกาย
ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วยนะครับ
เหมือนกับง่ายใช่ไหมจูด้งว่าเอ๊ะนั่งเฉยจะเป็นอะไร
ใช่แต่ว่า แต่ถ้านั่งนานเกินไปอันตรายแน่
เสี่ยงนะครับคุณผู้ชมครับเสี่ยงต่อสิบโรคอันตรายดังนี้เลย

ขาและสะโพกอ่อนแรงครับอาจจะ ทำให้กล้ามเนื้อส่วนขาและสะโพกเนี่ย อืม
ลีบเล็กลงหรือว่าอ่อนแรงลงได้นะครับ
น้ำหนักขึ้นนี่ฮะ หากเรานั่งทั้งวัน อืม
จะทำให้การเผาผลาญไขมันเนี่ยแล้วก็น้ำตาลในร่างกายเนี่ยน้อยลงครับ ครับ
สามฮะสะโพกปวดสะโพกแล้วก็หลังครับ
การนั่งนานๆอย่างที่เรารู้ก็จะทำให้สะโพกแล้วก็หลังเนี่ย
เกิดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อในส่วนที่ใช้งอสะโพกเนี่ยก็จะสั้นลงนะฮะ
ส่งผลให้กระดูกกระดูกสันหลังเนี่ยเสื่อมเรื้อหลังได้นะครับ
เสี่ยงวิกฤตนะฮะวิกฤตกังวลและซึมเศร้าโอ้อันนี้เป็นได้เหมือนกัน
เพราะว่าการนั่งทั้งวันเนี่ยส่งผลจริง ๆ นะ ต่อ สุขภาพจิตคือมันไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะครับอืม
อาจจะต้องขยับเขยื้อนบ้างระหว่างวันนะครับ ครับ
เสี่ยงมะเร็งโอ้ยเพิ่งรู้นะเฮียเช่นมะเร็งอะไรบ้าง
มะเร็งปอด มะเร็งมดลูก และมะเร็งลำไส้ใหญ่นะฮะหกครับ
เสี่ยงโรคหัวใจนะฮะเจ็ดเสี่ยงโรคเบาหวานครับ

ใช่เพราะว่าการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าพบว่านั่งนานเนี่ยทำให้เสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินนะฮะ
ซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคเบาหวานได้ครับ
เสี่ยงโรคเส้นเลือดขอด

ครับส่วนข้อเก้าครับเสี่ยงภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำครับ

แล้วก็สิบครับกล้ามเนื้อคอและไหล่แข็ง

นั่งนานใช่มันส่งผลให้บ่าและคอปวดได้

คุณนะคุณผู้ชมก็ขอแนะนำคือระหว่างวันก็มีการลุกขึ้นจากเก้าอี้เพื่อเปลี่ยนอริยบทหรือว่ายืดเส้นยืดสายบ้างก็ได้นะครับนี่

พิธีกรของเรานี่ก็ยืดเส้นยืดสายนี่คือท่าที่แนะนำเลยท่าก้มโค้ง
แต่ต้องทำคนเดียวอย่าให้เพื่อนอยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะอาจจะเกิดอันตรายซ้อนซับได้ซับซ้อน แต่โอ้โห

นี่ไงคือบริหารไม่ดูสังขารตัวเอง

ใช่ค่ะคุณค่ะคุณต้องดูหน่อยว่าอะไรคุณมันหายาก

เดี๋ยวจะพาคุณไปหาอะไรกินแล้วเผื่อจะ ดีขึ้นนะ เอาใจเมนูคนที่ชอบเมนูข้าวมันไก่ ร้านนี้ก็ดีสุดๆเหมือน กันอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบ กรุง ดี ครับ อืม ดีดี สะบัด รอบกรุง
ว้าวอ้ำคำใหญ่ ข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด

ชิ้นอย่างนี้เลยค่ะแล้วคุณจะกินแบบไข่ต้มแบบอย่างเดียวก็ได้ไก่ต้มแบบเดียวก็ได้จะเป็นไก่ทอดผสมก็แล้วแต่นะ
ก็ข้าวมันไก่ธรรมดาก็ราคา ข้าวมันไก่ห้าสิบ
ถ้ามีไก่ต้มไก่ทอดก็ร้อยสิบบาท

ได้หมดนะคะส่วนน้ำจิ้มก็คือเด็ดล้ำเลิศมากจริงนะคะ
ที่ชื่อว่าเช็คกินได้เลยนะคะ
ขอบคุณด้วยที่มาแชร์ร้านข้าวมันไก่อร่อย
แถววัดสุทธิวรารามเจริญกรุงหกสิบห้าให้เรารู้กันค่ะ

ดิฉันเอาเนื้อไม่เอาหนัง

แต่ถ้าเป็นผมผมเนื้อน่องหนังเยอะ

ผมกินแต่ละอย่างเสี่ยงหมดแหละ
เสี่ยงไขมันอุดตันในเส้นเลือด

กินไปก่อนยังไม่เป็นไรก็กินไปก่อน นะครับผมพาไปดู

ก็เลยเรียกว่า โอ้ยคุณอย่าคุณอย่าพูดด้วยนะ ห่านจิก
เสียงหาแบบว่าอย่างนั้นสิ

มันจะไปกลายเป็น ฮาจิกไม่ได้

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ศูนย์กู้ภัยเทศบาลเมืองต้นเปล่านะฮะที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับผม
เขาก็ถ่ายห่านตัวนี้เป็นห่านฟ้าเจ้าถิ่นอยู่คู่กับหน่วยกู้ภัยมานานแล้ว
แต่ยังไม่คุ้นเคยกันเหรอคะ กินยุงกินยุงกินยุง

ใช่ฮะตอนเด็กใครเคยโดนหาไล่จิกบ้างไหม?

นี่ฮะก็เป็นเรื่องน่ารักนะครับ ใช่เป็นประสบ อยากอวดประสบการณ์

ไปดูเรื่องต่อไประหว่างคุณพ่อกับคุณลูก

หรือว่าลูกเลี้ยงพ่อกันแน่ครับ
เลล่าค่ะคุณพ่อเลี้ยงหนูหรือเลี้ยงพ่อคะคุณพ่อเลี้ยงหนูหรือเลี้ยงพ่อ
ค่ะ ลาก

แต่ดันหลับซะแบบนี้นะครับ

น่าจะฝันว่าผีอำหรือเปล่าเพราะเหมือนมีใครนั่งทับอยู่

ไม่ใช่ผีอำลูกนี่

แต่หลายบ้านนะเป็นนะบ้านผมก็เป็น

ให้แฟนเลี้ยงแล้วก็ไม่เลี้ยงหลับเลยเอา

เดี๋ยวเคลียร์กันทีละเรื่อง เอาใหม่เอาใหม่ตกลงใครให้ใครเลี้ยงลูก

เอาแฟนบอกคุณว่าเอาลูกไปเลี้ยงหน่อย
แล้วคุณทำไง เอาลูกมาตั้งไว้ในห้อง

ลูกมาตั้งด้วยนะ ลูกเป็นคนนะ
ลูกหรือแจกันคะ

มาวาง ไม่ต่างกับตั้งเลย

แล้วผมก็ขี้เกียจหลับซะเลย

มาดูเอา อันนี้ คือเทคนิคการขี้เกียจเออ

เขาเล่นกับลูกบ่อยนะบ้านนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่ครับต้องไปช่วยเหลือฮะ

น้ำมันท่วมกระแสน้ำมันแรงแบบนี้

ใน คู่กัดสะบัดข่าว วันนี้
ไทย จะกลายมาเป็น ราคามหาชนใหม่ ตัด ตัด และตรึงราคาถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้
ลับ ใช้ Dettol Hygiene Disinfectant เป็นประจำทุกวัน เพื่อปกป้องบ้านและครอบครัวจากเชื้อโรค Dettol Hygiene Disinfectant ช่วยปกป้องให้ครอบครัวมีสุขอนามัยที่ดีฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย
ช่วยปกป้องทุกสิ่งที่รักได้ทุกวัน

งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่
ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน

พร้อมสู้ไหม ผมยิ่งยาว ยิ่งดูบาง
ไม่มั่นใจเลย ผมยาวก็เอาอยู่ซันซิลใหม่ผสานไบโอตินในสูตร

Go yeah.

โกแก่มันทุกเม็ดโฉมใหม่

จนตึกโรงพยาบาลรองรับไม่พอ
ขอเชิญชวนร่วมบริจาคเงินสร้างอาคารใหม่
เพิ่มพื้นที่ เพิ่มความหวังในการรักษาทุกชีวิต

คำว่าให้ไม่สิ้นสุด เมื่อเกิดอาการกรดไหลย้อน คิดถึงเบลซิดเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อน

จากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหาร ชนิดน้ำนะครับอ่าน
คำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาจาก ไบโอฟาร์ม เพื่อนคู่สุขภาพ เมืองไทย ของอร่อยเยอะ ขอแนะนำบัคคอดี้พุงทลาย อร่อยดื่มง่ายได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อ
มีส่วนผสมของพุงทลายใหม่ก็คอดี้ หลุดจากความกดดัน แล้วมาปล่อยอารมณ์กับ Moccona Trio Rich and Smooth ที่หอม อร่อย
ลงตัว ดื่มด่ำโมเมนต์ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น แค่แชมพูที่ใช้

แต่เจอควันทีความหอมหายวับ

กลิ่นหอม นุ่มสลวย พร้อมช่วยบำรุง

ที่ไม่ต้องการกับไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ

Series ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยลดกลิ่นอับชื้น ล็อกความหอมยาวนานขึ้น
เท่า หอมนานไปทุกที่ เฮ้ย วันนี้ต้องจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟนี่หว่าเธอเธอฝากก่อน เดี๋ยวไปกด
ตังค์จ่ายค่าความใช้ความใช้แป๊บนึง เอ้าไปไหนอะมันเบิกผ่านไลน์ได้ ช็อตลืม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงิน สองก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์

สุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในนีเวียวิตามินโลชั่นสูตรใหม่ ช่วย boost ผิวดูใสฉ่ำเด้งต้อง ซี เอ็น อี อยากสีผิวดูใสสม่ำเสมอต้อง ซี เอ็น เอ สูตรใหม่รู้สึกเห็นผลจริงใน เจ็ด วัน
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
เขาเจอพายุเข้าไปน้ำท่วมหนักกระแสน้ำเนี่ยมาแรง
เขาติดอยู่ในรถรถเนี่ยเจอกับกระแสน้ำที่มาแรงแบบนี้

นี้ไปนะครับคุณผู้ชมครับ ใช่ไหมคุณชิสาคุณจูด้งดูนะไอเหตุลักษณะแบบเนี้ย น่ากลัวมากค่ะคุณ
จริงจริงในไทยก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่รุนแรงเท่าเขาอืม
นี่คือภาพเหตุการณ์สุดระทึกนะครับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังไปช่วย
คนที่ติดอยู่ในรถโอ้โหเหมือนกับว่าต้องใช้แขนรถเครนอะ
ทำเป็นเหมือนสะพานยื่นออกไปให้ถึงตัวรถคันนี้ที่ติดอยู่กลางกระแสน้ำหลากฮะ
รถคันนี้มีคนติดอยู่ในนั้นสองคนนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือได้สำเร็จ
แต่กว่าจะช่วยได้ ยากลำบากไง
ต้องใช้เวลานานฮะกว่าที่จะช่วยทั้งสองคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ตามรายงานข่าวระบุว่าเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นในขณะที่เกิดน้ำท่วมบนถนนในเมือง
หลังจากที่มีฝนตกและกระหน่ำลงมานานหลายชั่วโมงเอาคุณดูสภาพโดยรอบ
พายเรือขยักแบบเนี้ย โอ้โหแล้วดูดิ น้ำท่วมสูงเกือบเมตรเหมือนกันนะ
โอ้โห รถโดนน้ำท่วมแบบเนี้ย อ้าวเนี่ยอย่างที่ผมบอกไหมล่ะ หายเลยค่ะ
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เคยเกิดในไทย แต่เนี่ย แบบไทยก็มีเหมือนกัน
อย่างต่างประเทศเขาก็โดน โดนหนักด้วยผม ว่าน่า จะหนักกว่าของไทยอีกนะ ค่ะ นี่ ไง
อืม อะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์แล้วก็ภาพที่เห็นอยู่เนี่ย
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เข้าไปในเมืองนะแล้วก็ถ่ายภาพเราต่างเหล่านี้
แล้วดูโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ต้องบินมาช่วยเหลือประชาชนแบบนี้
เพราะว่ายังมีบางส่วนฮะประชาชนบางส่วนติดอยู่บนเกาะเล็กแห่งหนึ่ง
หลังจากที่เจอกับฝนตกหนักแล้วระดับน้ำในแม่น้ำเวนทูราเนี่ย
มันเอ่อล้นเข้าท่วมเมืองฮะล่าสุดมีคำสั่งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
เตือนว่าพายุที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้อาจจะมีอันตรายยิ่งกว่าเดิม
ก็ขอร้องให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วว่า
ในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่อันตราย
อาจจะต้องมีการอบพยพผู้คนออกมา โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้ว อ่า
นึกว่าเหมือนมีแต่ในหนังนะโอ้ของจริงก็มีนะ
แล้วทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งของทางฝั่งอเมริกาเขาอะ นั่นก็คือ
หนังจำชื่อหนังไม่ได้จำจำได้เลยว่าเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณว่าน้ำท่วมอย่างเงี้ย
แต่ว่านางเอกอะต้องประชนต้องเจอกับค่ะ
จราเข้จราเข้อุ่นหลุดสนุกมาเลยความสนุกนั่นคือในหนัง
แต่ในนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีนะ แต่นี่ไม่สนุกด้วยนะ เออไม่มีไม่มีค่ะ
ก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติด้วยนะทุกที่ทั่วโลกมันมีหมด
มันเกิดขึ้นได้แบบนี้แหละใช่ค่ะงั้นเราไปดูเรื่องที่มันแบบไม่เครียดกันหน่อยไหม
เครียดหรือไม่เครียดไม่แน่ใจนะเพราะคุณตาคนนี้ค่ะออกมายืนออกมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
เออตอนนี้คุณยายบอกรอตาอยู่นานแล้วอะแล้วตาไปไหนทำอะไรอยู่เดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศ
สหรัฐอเมริกาครับเขาเจอพายุเข้าไปน้ำท่วมหนักกระแสน้ำเนี่ยมาแรง

ดูเหตุระทึกนี้ไปนะครับคุณผู้ชมครับ ใช่ไหม น่ากลัวมากค่ะคุณ
คุณชิสาคุณจูด้งดูนะไอ้เหตุลักษณะแบบนี้
จริงจริงในไทยก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่รุนแรงเท่าเขาอืม
นี่คือภาพเหตุการณ์สุดระทึกนะครับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังไปช่วย
คนที่ติดอยู่ในรถโอ้โหเหมือนกับว่าต้องใช้แขนรถเครนอะ
ทำเป็นเหมือนสะพานยื่นออกไปให้ถึงตัวรถคันนี้ที่ติดอยู่กลางกระแสน้ำหลากฮะ
รถคันนี้มีคนติดอยู่ในนั้นสองคนนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือได้สำเร็จ
แต่กว่าจะช่วยได้ยากลำบากไง
ต้องใช้เวลานานฮะกว่าที่จะช่วยทั้งสองคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ตามรายงานข่าวระบุว่าเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นในขณะที่เกิดน้ำท่วมบนถนนในเมือง
หลังจากที่มีฝนตกและกระหน่ำลงมานานหลายชั่วโมงเอาคุณดูสภาพโดยรอบ
พายเรือขยักแบบเนี้ย โอ้โหแล้วดูดิ น้ำท่วมสูงเกือบเมตรเหมือนกันนะ
โอ้โห รถโดนน้ำท่วมแบบเนี้ย อ้าวเนี่ยอย่างที่ผมบอกไหมล่ะ หายเลยค่ะ
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เคยเกิดในไทย แต่เนี่ย แบบไทยก็มีเหมือนกัน
อย่างต่างประเทศเขาก็โดนโดนหนักด้วยผมว่าน่าจะหนักกว่าของ
ไทยอีกนะ อะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์แล้วก็ภาพที่เห็นอยู่เนี่ย
ชนแบบนี้เพราะว่ายังมีบางส่วนฮะประชาชนบางส่วนติดอยู่บนเกาะเล็กแห่งหนึ่ง
มันเอ่อล้นเข้าท่วมเมืองฮะล่าสุดมีคำสั่งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
เตือนว่าพายุที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้อาจจะมีอันตรายยิ่งกว่าเดิม
ก็ขอร้องให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วว่า

ครับ อาจจะต้องมีการอพยพผู้คนออกมา อ่า
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วนึกว่าเหมือนมีแต่ในหนังนะ

แล้วทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งของทางฝั่งอเมริกาเขาอะ
จำได้เลยว่าเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณว่าน้ำท่วมอย่างนี้
แต่ว่านางเอกต้องประชนต้องเจอกับจราเข้
จราเข้อุ่นหลุดสนุกมาเลย

ไม่มีนะเออไม่มีไม่มีค่ะก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ
ใช่มันเกิดขึ้นได้ทั่วโลกมันเกิดขึ้นได้แบบนี้แหละ
ใช่ค่ะงั้นเราไปดูเรื่องที่มันแบบไม่เครียดกันหน่อยไหม

เครียดหรือไม่เครียดไม่แน่ใจนะเพราะคุณตาคนนี้ค่ะ
ออกมายืนออกมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
เออตอนนี้คุณยายบอกรอตาอยู่นานแล้ว
แล้วตาไปไหนทำอะไรอยู่เดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ของดิฉันก็ดูได้ชิสามาแชร์
ของคุณล่ะคะ ยังไม่มีครับ

โหลดแล้วเดี๋ยวจะไปโหลดแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว

คุณตาท่านหนึ่งมีดนตรีในหัวใจเพลงมาไม่ได้อาการเป็นแบบนี้ครับ
โอ้เด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ โอ้โห ความที่ว่ามีเรี่ยวมีแรงที่ แข็งแรงอยู่ เออ ครับ
และเมื่อเจอกับเพลงที่ใช่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเดินไปก็ยิ้มยิ้มย่องสนุกสนาน
เต้นโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลัง เนี่ยเราก็ได้แต่ตั้งข้อสังเกตนะ
ไอ้ของที่ถืออยู่เนี่ยเป็นของกินหรือเปล่า และจะเอาไปให้คุณยายหรือไม่ นั่นน่ะสิ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นป่านนี้คุณยายก็คงรอยาวแล้วล่ะโอ้โหถือไม้เรียวรอตีคุณตาเลย
แซวเล่นนะแซวเล่นเห็นแบบนี้คุณตาแกยังแข็งแรง
และยังมีความน่ารักแบบนี้ก็เลยเอาคลิปนี้มาสร้างความสุขสนาน
ให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่นั่นเองนะครับ
ค่ะคุณตาแข็งแรงเราก็มีความสุขนะคะ
ถ้าหากว่าน้องหมาจะต้องอยู่ห่างจากเจ้าของหลายวัน
เจ้าของไปต่างจังหวัดแบบนี้พอกลับมาทีน้องหมาเขาดีใจแบบนี้เลยค่ะ
นี่กระโดดกอดเลยแล้วก็หางสั่นนิด
โอ้โห นี่ดูดิดูดิ โอ้โหนี่ งับคอแล้วเหรอ จุ๊บ กระโดด มีจุ๊บด้วยจุ๊บคอ
จุ๊บนะโอ้ดูดูดูดู คือมันแบบอาการแบบสุดไปเลยละลิกละลีสุดนะคะ
แล้วจะไม่ให้หลงให้รักได้ยังไง นี่เลยค่ะน้องหมา
พันธุ์นี้ก็ซุกสนอยู่แล้วแล้วก็ติดเจ้าของมากเลย
คือพอเจ้าของเนี่ยนะคะเขาออกไปต่างจังหวัดไปทำธุระนานสี่วัน
กลับมาปุ๊บโอ้โหดีใจอะนะคะพอเจอเจ้าของนะวิ่งใส่เลยค่ะ

ดีดสุดไปเลยนะคะจนกระทั่งเหมือนกับน่าจะเป็นพี่เลี้ยงไหมที่เดินตามมาเนี่ย
ต้องยกมือไหว้ขอโทษเลยค่ะขอโทษที่ห้ามหมาไม่ทัน
หมากระโดดกอดไปแบบนั้นนะคะก็เอาล่ะถ้าหากว่าเห็นแบบนี้เราก็คงใจอ่อนนะ

ตัวน่าจะหนักนะเวลาที่เขา ถูกขึ้นมาแล้วก็ใช่

เป็นสายพันธุ์ที่น่ารักเป็นมิตรกับทุกสิ่งทุกอย่าง

กัดพรุนเลยค่ะนะคะเป็นมิตรกับทุกอย่างจริง
แต่ว่าก้อนนี้แหละเป็นความสุขใจของคนเลี้ยงสุนัขนะคะ
ใครอยากจะไปดูความน่ารักของน้องนักเก็ตต่อนี่เลย
เป็นความสุขของคนเลี้ยงสุนัขจริงนะ
นะคะไม่ว่าจะหมาตัวเล็กตัวใหญ่เราก็เอ็นดูเหมือนกัน

แต่เป็นได้เฉพาะสุนัขหรือเปล่าถ้าแมวเขาเขาคิดถึง
แมวเหรอแมวส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่า แค่นั้นแหละ
ถ้าเนี่ยไม่มีเข้ามา
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแมวส่วนใหญ่มันจะเป็นประเภทว่า
ให้ความรักของเราเนี่ยพุ่งไปหาเขาเองมันจะไม่มาเรียกร้อง
ส่วนใหญ่มันจะรอแล้วก็ให้เราเนี่ยพุ่งไปหามัน

เห็นไหมแมวหมาเนอะนิสัยต่างกัน
ใช่ครับ แต่ละประเภทก็ให้ความรักได้เท่ากันเนาะครับ
แต่ว่าวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับน่าเสียดายเวลาของพวกเราสามคน

ใช่ครับผมแต่ว่าก่อนปิดท้ายลากันด้วย
น้องช้างน้อยสายเอวนะครับครับ

รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่

ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด้งเด้งเด้งเด้งเด้งยกไปทางซ้ายเด้งเด้งเด้งหน้า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ